คุณผู้ชมค่ะมาดูกันที่เรื่องราวของศิลปินกันบ้างดีกว่านะ
จะเป็นศิลปินยุคนี้ไม่ใช่แค่ว่าเออหน้าตาดี
ร้องเพลงเพราะอย่างเดียวแต่งเพลงเก่งอย่างเดียว
สกิลเอ็นเตอร์เทนประชาชนต้องมีด้วยบอกเลยนะคะ
แล้วก็จะได้โดนใจแล้วก็เป็นกระแส
ถ้าติดโซเชียลปุ๊บปั๊บเมื่อไหร่โอ้โหยังไงคุณก็ดัง
ใครที่เป็นแฟนเพลงของวงนี้การันตีอยู่แล้ว
ว่าพี่เขามีเพลงฮิตเพลงดังหลายเพลงนะ
ทั้งเพลงยืนยันจะขอยืนยัน โอเค ประมาณนี้ ยืนยัน
หรือจะเป็นเพลงเหตุผลแค่อยากให้รู้

ขึ้นมานิดนึงทุกคนร้องตามได้แน่นอน
แต่อย่างที่บอกคุณยุคนี้มันยุคโควิด
พี่ปูเขาออกไปแสดงโชว์ที่ไหนไม่ได้อยู่บ้านว่าง
เพื่อนมาทำอะไรหนุกกันดีกว่า
เพลงดังของตัวเองนี่แหละค่ะไม่ต้องหาไกลที่ไหน
เอามาแปลงเนื้อเพลงให้เข้ากับยุคสมัยไป
มาแม่ยอดไลค์มันแชร์พุ่งจนทำเอาเจ้าตัวงง

แล้วมันดูตะมุตะมิดี นะคะ เออ เนื้อ เพลงโดนใจชาวเน็ตทุกตรงเลยจะไม่ดังได้ไงคุณ ล่าสุดเนี่ยเจอพี่ปูเจ้าตัวก็บอกว่าด้วยอาชีพศิลปินนักแต่งเพลงเนี่ยมันก็แต่งเพลงกันอยู่แล้วหยิบยกเอาประเด็นในสังคมมาแต่งเป็นเนื้อร้องหน่อยค่ะซึ่งก็ดีใจมากที่แฟนชอบท่าเต้น อะท่า เต้นอะเนาะ ค่ะ
ชอบแล้วก็ได้รับผลตอบรับดีเกินคาดให้หลายคนคลายเครียดกันด้วยค่ะ
จริงๆก็เริ่มจาก แค่แคปชั่นสั้นๆยังไม่ได้คิดว่าจะเป็นเพลงด้วยซ้ำไปแต่เพื่อนๆมาต่อกันไปต่อกันมาจะเป็นเพลงนัดเพื่อนๆมาแล้วก็มาอัดกันเลยวันนั้นก็เป็นเพลงแรกที่ออกมา
ไปไม่มีงาน จากวันนั้นถึงวันนี้สิบกว่าเพลงแล้วกระแสดีมากๆยอดแชร์เยอะมากๆแล้วก็คนดูก็ สามล้านสี่ล้านอะไรอย่างเงี้ยครับ อะถือว่าไม่ธรรมดานะคุณนะอีกหนึ่งนักร้องสายฮาที่ไม่ปล่อยผ่าน
หยิบเอาสถานการณ์โควิดมาแปลงเป็นเพลงนี่
พ่อหมีของเราพี่โอ๊ตปราโมท
เลือกเอาเพลงฮิตเลือกได้ไหม

พร้อมตั้งชื่อเพลงว่าเลือกวงเล็บวัคซีนได้ไหม

เพื่อให้เข้ากับช่วงก่อนหน้านี้ที่หลายหน่วยงาน
ออกมารณรงค์ให้ประชาชนฉีดวัคซีนนะฮะ
ตอนนั้นก็มีทั้งคนเปิดใจแล้วก็ไม่เปิดใจ

ได้รับกระแสจากชาวเน็ตไปตามคาดค่ะคุณค่ะ
ปิดท้ายกันที่นักร้องนักแสดงตลกสายฮา

ทุกอย่างในสังคมไม่ปล่อยผ่านเลย
ตอนนั้นพี่เจเน็ตเลือกเอาเพลงทนนะ
ของแรปเปอร์รุ่นจิ๋วน้องสไปร์ไงที่ไม่มีลุยวิตอง
ตอนนี้ยอดวิวปลาไปสามร้อยล้านวิวของน้องสไปร์นะ

วงเล็บว่าอะไรรอฉีด

เนื้อหาในเพลงก็บอกเล่าเรื่องราวการรอฉีดวัคซีน
แม้ว่าจะโดนเลื่อนแล้วเลื่อนอีกก็ยังอดทนรอนะคะ
และแม้ว่าชาวบ้านจะยังรอคิวฉีดวัคซีนกันนานแค่ไหนนะฮะ
แต่ว่าในเนื้อเพลงนะอันนี้ที่ฉันพูดตามเนื้อเพลงนะ

ที่เข้ามาฟังนะบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าแม่
มันโดนใจโดนจุดสุดเลยนะฮะ

ตัวน้อยนะแม่ ท่าทางเก้าอี้ไม่ค่อยมั่นคง

เปลี่ยนเรื่องดีกว่าเราไม่พูดเรื่องนี้แล้ว